วันนี้ X หรือ Twitter เขาเปลี่ยนโลโก้แล้วไง
เดือดมากครับเดือดเพราะผู้คนคนนี้ค่ะให้ทาย
ฟาดรัวรัวโพสต์เยอะมากอะ อ่าเห็นไปต่างประเทศอยู่เนี่ย
มาแล้วจ้า ร้อนฉ่ามาเลยจ้านาวาอากาศเอกสิทธาธิวารีรองหัวหน้าพรรคไทยสร้างไทย

เขียนเสือให้วัวกลัวจนขี้หดตดหาย
คือ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เสียงจะซื้องูเห่า

ถ้าตั้งรัฐบาลช้าลุงจะกลับมา

ผลโหวตที่ออกมาคือการจับเผด็จการ

ปิดผ้ายันบังสกุลเรียบร้อยแล้ว
แต่คนที่ไปปลุกผีให้คืนชีพ

ประชาธิปไตยแข็งแรงเกินคาด
นาวากาตรีสิทธาธิวารีนะ

นาวากาตรีสิทธาธิวารีนะคะ

ถ้าหากได้กำลังเสริมอีกหนึ่งสี่หนึ่งบวกบวกเสียง

เด็จการครองเมืองจะไปอีกนานแค่ไหน
พันนี้สูงยิ่งนัก
สูงยิ่งกว่าพรบสุดซอย

โดยศรัทธาประชาชนที่เคยรัก
เคยเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็ก
คุ้มครองให้อาจหายวับไปในชั่ว

ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งถล่มทลายจนแปดพัก
ร่วมชนฝ่ายที่เคยสนับสนุนเผด็จการ

พิมพ์ตัวอักษรคอควายในโซเชียล
ส่วนฝ่ายผลิตการนั่งสังสรรค์ฟังเพลง
เปิดแชมเปญฉลองแบ่งเก้าอี้ครมชื่นมื้นอย่างสุขสบายใจ

แบบนี้ที่เดียวในโลก
จริงเราก็พยายามจะโทรคุยกับคุณสิทธาตลอดทั้งวัน

คอควายแล้วก็เหมือนกับว่าจิ้มจนหน้าจอมันแตกอะ
คอควายย่อมาจากอะไรคะพี่อุ๋ยคิดมาก
เครียดเอาเครียดแน่เลย ใช่ไหมเครียดเครียดเครียดเครียดเครียดเครียดเครียดแบบนี้เหรอคะ เครียดน่าจะเครียด
แตกซะแล้ว นั่นไงเมื่อกี้นี่ หน้าจอเหรอคะ